ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถแท็กซี่

มันต้องจัดการหน้างานเข้าใจไหมพี่
เขาเนตน่ะเขามีงานนั่ง

แล้วไปเนี่ยพี่ช่วยขากลับผมได้ไหม

คุณ คือคือคุณยังไงเอาคน

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปพูดคุย

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

เรียกแท็กซี่บริเวณสะพานหัวช้างย่านปฐุมวัน
ก่อนที่จะขึ้นรถแท็กซี่คันดังกล่าว
ก็ยืนเรียกรถแท็กซี่มาแล้วหลายต่อหลายคัน
ถูกปฏิเสธตลอดนะฮะเขาก็หงุดหงิดแล้วล่ะ
โอ้โหเรียกแท็กซี่ในบ้านเรานี่มันยากยากนะ
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ไปสักทีนะครับ
จนกระทั่งรถแท็กซี่สีชมพูขับมา
ผู้โดยสารท่านนี้คือคุณสารันก็โบกเรียกตามปกตินะครับ
ตอนนั้นการจราจรค่อนข้างจะติดขัดครับ
คุณสรรก็เลยขึ้นนั่งในรถก่อนที่จะบอกจุดหมายปลายทาง
และเมื่อรถเลื่อนออกไปสักพักหนึ่ง
บอกคนขับว่าจะไปสี่แยกเหม่งจ่าย
แต่คนขับกลับตอบมาว่าไม่ไป
เพราะว่าต้องไปส่งรถตอนบ่ายสามเดี๋ยวจะไปส่งรถไม่ทัน
จากคำพูดประโยคนี้เองของคนขับหรือว่าโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยนะครับ
ทำให้คุณสรรก็ถามกลับไปว่า
ทำไมคนขับแท็กซี่ชอบอ้างเรื่องแบบนี้ส่งรถไม่ทันบ้างนะฮะ
หรือว่าชอบปฏิเสธผู้โดยสารที่จะไปตรงนู้นตรงนี้บ้างนะครับ
โดยอ้างเรื่องการส่งรถอยู่นั่นแหละนะครับ
ถามกันไปถามกันมาอาจจะทำให้คนขับไม่พอใจหรือเปล่า
ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ผมก็พยายามซักถามในส่วนที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่เขาก็สงสัยกันนะครับ
ก็จริงผมก็ตอบอยู่แค่นั้นนะสั้น
แล้วคือตอนหลังคือเขาพยายามที่จะจอดรถหาเรื่องเนี่ยเขาพูดวนซ้ำเนี่ย
ก่อนที่จะลงรถผมก็เลยอัดเสียงเอาไว้ ประมาณนั้นนะครับ
แล้วคือเขาก็เป็นคนขึ้นกูมึงก่อนครับ
ถามว่าเวลาคนขึ้นแท็กซี่เขาก็รีบนะครับ
เขาก็อยากต้องการที่จะไปไหนไปถึงจุดหมายเขาไม่ได้ขึ้นมานั่งเล่น
คือถ้าผมไปไกลผมก็เสียแพงเจอผมเจอรถติดผมก็เสียเพิ่มมิเตอร์
เวลาผมเรียกรถผมก็ไม่ได้เลือกรถผมก็เคยขับแท็กซี่นะผม
ผมก็รู้ว่า มันมันไม่ใช่อะคือถ้าคุณจะปฏิเสธตลอดอะ
คุณสลันบอกว่าตอนที่ได้ยินโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยเรียกลงไปท้าต่อยกันเลยดีกว่าเนี่ย
ตอนแรกคุณสลันก็บอกไม่ได้ตั้งใจจะลงจากรถเพื่อไปต่อยกับแท็กซี่นะ
แต่โชเฟอร์แท็กซี่เองดับเครื่องด้วยแล้วก็เดินปรีมาที่ฝั่งประตูรถของคุณสลันนั่งอยู่
จากนั้นเกิดการชุลมุนกันเล็กน้อยครับเราก็อยากรู้ใช่ไหม
หลังจากคลิปนี้ตัดไปเขาต่อยกันไหมหรือว่าบาดเจ็บรุนแรงกันขนาดไหน
เพราะว่าคลิปนี้เหมือนกับแค่โชเฟอร์แท็กซี่ลงมาแล้วก็ผู้โดยสารก็ลงไป
ก็เปิดประตูลงไปหลังจากนั้นคลิปมันตัดไปแล้ว
คุณสลันเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นบอกว่าก็ลงไปจะชกกันจริง
แต่ไม่ถึงกับบานปลายเนื่องจากคนที่อยู่ข้างทางเห็นเหตุการณ์
แล้วก็มาห้ามมวยไว้ก่อนนะฮะจากนั้นเขาแล้วก็แท็กซี่ก็แยกจากกัน
หลังจากนั้นก็เลยเดินทางไปแจ้งความที่สนพญาไทยนะครับเบื้องต้นทั้งคู่

เพราะทางตำรวจยังไม่สามารถติดตามตัวคนขับแท็กซี่คนนี้มาสอบปากคำได้
ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกนายสุกรีจารุภูมิบอกว่าได้รับเรื่องแล้วก็สอบถามผู้เสียหายแล้วเหลือแต่ฟังคนขับแท็กซี่ที่ยังติดต่อไม่ได้จากการตรวจสอบครับเพราะว่ารถแท็กซี่คันดังกล่าวเป็นของสหกรณ์แท็กซี่อาสาสมัครจำกัด
แต่ทางสหกรณ์ให้ข้อมูลนะครับว่าหลังเกิดเหตุ
คนขับแท็กซี่ก็คือนายจักรีสุวัง
ขอลาหยุดกลับต่างจังหวัด สองถึงสาม วัน

กองตรวจการขนส่งในวันอังคารที่จะถึงนี้เวลา สิบโมงเช้า
แต่เบื้องต้นนายจักรีคนขับรถแท็กซี่

ฐานไม่ส่งผู้โดยสารตามที่ตกลงกัน

แล้วก็ข้อหาที่สองก็คือแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
ปรับไม่เกินอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ